ข่าวนี้ชวนคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านนะ คุยกันหน่อยดีกว่าแล้วก็ถามด้วยถ้าเกิดว่าท่านโดนล็อกล้อท่านจะทำไงคะ ฮะ
โทรหาตามใบที่เขาแปะเอาไว้ ไปจ่ายค่าปรับแล้วมาปลดให้ผมหน่อยเถอะครับ

เหมือนกันครับเคยเจอเหมือนกันเราก็เอาใบสั่งมาแล้วก็ไปจ่ายแล้วเขาก็มาปลดให้
คนปกติทั่วไปเขาก็ทำแบบนี้แหละค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ที่จังหวัดลำปางเขาไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ
เขาใช้วิธีคือเอาค้อนมาทุบที่ล็อกล้อค่ะแล้วใบสั่งที่ติดแปะอยู่อะ
ให้ของลับกับตำรวจตำรวจมาดูอีกทีรถหายไปแต่เจอใบสั่งทิ้งไว้ต่างหน้าแล้วโดนด่าฟรีด้วย
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
สุดท้ายแล้วดาบตำรวจธนาทิพย์กล้าคมซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่จราจรสภเมืองลำปาง
ต้องพานักข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุจุดนี้แหละค่ะบริเวณตรอกเจ้ากว้านเขตเทศบาลนครลำปาง
ซอยนี้ เป็นซอยแคบที่เชื่อมต่อไปยังถนนบุญยวาสอยู่ใจกลางเมืองลำปาง
ปกติแล้วการจราจรคับข้างแล้วเป็นจุดผ่อนผันให้แม่ค้าขายของได้
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแม่ค้าขายของได้มันก็จะกินเลนช่องการจราจรไปช่องหนึ่ง
ก็เลยทำให้คนในซอยเนี่ยเข้าออกลำบากผ่านไปผ่านมาก็ลำบากที่ผ่านมาชาวบ้านก็เรียกร้องนะคะ
บอกว่าคือซอยมันก็แคบอยู่แล้วการที่คุณให้แม่ค้ามาขายของเนี่ยมันก็ยิ่งกับบีบช่องทางการจราจร
คนในซอยก็ ออกลำบากเพราะฉะนั้นค่ะพอมีการร้องเรียนแล้วก็เลยมีการห้ามไม่ให้จอดบริเวณในซอย
แต่ก็ยังมีคนเอาง่ายค่ะว่าภาษาชาวบ้านคือมักง่ายอะค่ะมักง่ายไปจอดในซอยกระทั่งวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ดาบตำรวจธนาทิพย์แกก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะคะทำความผิดสักสองสามคันครับ
นะฮะก็เลยสอบถามหาเจ้าของแต่ก็ไม่มีคนรับว่าเป็นเจ้าของแกตัดสินใจล็อกล้อรถมอเตอร์ไซค์เลยโดยเฉพาะ
ลำปางหลังจากนั้นสักประมาณสิบเอ็ดโมงคันนี้นะคันนี้ค่ะ มา
ไว้ตั้งแต่ตอนต้นแบบเนี้ย เนี่ย นี่ฮะ

ใช่คือติดไว้ที่แผงกั้นเบรีเออร์แบบนี้ค่ะ

พยัญชนะไทยสามตัวคุณผู้ชมนะคะ ครับ

ไปพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสักประมาณยี่สิบปี

ที่ตำรวจไปล็อกล้อของแกแกก็เลยเอาค้อนมาทุบที่ล็อกล้อของตำรวจ
แล้วก็ใบสั่งทำไงเขียนนั่นแหละให้ของลับกับตำรวจทิ้งไว้ดูต่างหน้าค่ะ
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะคะ
ผมตรวจเจอก็ สถานไม่มีใครเป็นเจ้าของรถ
ผมก็เขียนใบสั่งแล้วก็ใช้เครื่องบังคับล้อ
นะครับ หลังจากนั้น ก็ประมาณสักสิบ สิบ สิบเอ็ดโมงมาตรวจ
ก็ไม่พบรถคันดังกล่าวก็ใบสั่งก็ติดที่เบรีเออร์ตรงนี้
แล้วก็เขียนของลับในใบสั่งด้วยจากพยานที่เป็นชาวบ้าน
เขามาถึงเป็นชายอายุประมาณยี่สิบกว่าใช้ค้อนทุบ
ทุบแล้วก็เอากุญแจเหล็กใส่ตะก้าหน้ารถขับรถออกไปเลย
ดาบตำรวจธนาทิพย์ว่าไงต่อ
เห็นใจผมบ้างผมทำตามหน้าที่เพื่อส่วนรวมนะฮะ
ถ้าเกิดผมไม่ทำเห็นซึ่งหน้าแบบนั้นโดนหนึ่งห้าเจ็ดอีก
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะคะสุดท้ายตำรวจต้องแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ดาบตำรวจธนาทิพย์แกตัดสินใจแจ้งความ
เพื่อให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ย
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปแล้วก็ต้องมีการจัดการดำเนินคดีกันแล้วค่ะ
จากเดิมที่น่าจะโดนจอดรถที่ห้ามจอดเนี่ย
ต้องปรึกษาน้องปุ้ยช่วงนี้น้องปุ้ยเจอตำรวจบ่อย
ทำลายทรัพย์สินของทางราชการเข้าข่ายไหม

แล้วตัวอักษรสามตัวนี้มันเข้าข่ายดูหมินเจ้าพนักงาน
ไหมฝากไปถามตำรวจหน่อย ดูหมินอย่างนี้ชัดเจนเลย

ก็ผิดตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหม

อยู่ดีไม่ว่าดีแกว่งเท้าหาเสี้ยนซะงั้น

แล้วก็ตามไม่ยากหรอกฮะทะเบียนรถก็มีเนอะ